มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะกลุ่มแรงงานต่างด้าวเนี่ย
ตั้งวงเตะตระก้อกันอยู่ดีๆปรากฏว่ามีคู่อริเก่าฮะ ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดใช้อาวุธปลายแหลมไล่แทงนะครับ
คราวนี้มีคนถูกแทงสาหัสไปหนึ่งราย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้นะครับ
นี่ครับอยู่นะฮะชายปริศนาขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ

หลังจากนั้นจะเห็นนะฮะว่าวงตระก้อแตกเลยนะฮะ

เพราะว่าผู้ก่อเหตุที่ขี่รถจักรยานยนต์มาจากปากซอยวัดหมอศีล
ตำบลบางพลีน้อยอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับ
กลุ่มแรงงานต่างด้าวประมาณ หกถึงเจ็ด คนที่ตั้งวงเตะตะก้ออยู่
ก่อนจะใช้อาวุธปลายแหลม
ซึ่งตำรวจยังไม่ยืนยันว่าเป็นมีดหรือเป็นกันไกล
ปรีตรงเข้าไปจ้วงแทงแรงงานคนหนึ่งในกลุ่มนี้

ทำให้คนอื่นที่อยู่ในเหตุการณ์วิ่งหนีตายกันวุ่นเลย

ชายคนนี้ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีย้อนกลับมาทางเดิมเนี่ยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อคืนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูเข้าช่วยเหลือ
แรงงานต่างด้าวที่บาดเจ็บนะฮะ
ถูกแทงที่ท้องเป็นแผลเวอะหวะ
นี่คุณผู้ชมบอกไส้ไหลนะฮะอาการสาหัสนะครับ
เจ้าหน้าที่ช่วยการประถมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะครับ
ขณะที่เพื่อนของคนเจ็บบอกว่าคนที่มาแทงเนี่ยอ๋อนึกขึ้นได้แล้ว
เคยมีปัญหากับคนเจ็บมาก่อนแต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับ
อยู่ก็บุกมาแทงในวงตะก้อเลยครับ
เอามีดมาไล่แทงเลย อันนั้นผมไม่ไม่แน่ใจนะผมคิดว่าเป็นอย่างนี้เลยครับ ใช่ผมคิดว่าเป็นอย่างนี้แหละ มีดหรือว่ากรรไกรนะไม่ไม่แน่ใจนะ อืม ยังไม่แน่ใจ

ตำรวจสพบางพลีน้อยจะลงพื้นที่เก็บหลักฐานในจุดเกิดเหตุทั้งหมด
แล้วก็ต้องไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับ
เพราะว่าเมื่อกี้วงจรปิดเห็นเส้นทางที่คนร้ายเนี่ย
ขี่มาก่อเหตุแล้วก็ขี่หลบหนีไปนะครับ
จะต้องติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปให้ได้นะครับ